เราได้รับความร่วมมือที่ดีมากที่ทุกคนเนี่ย เอาตัวปัญหาเนี่ยเป็นตัวตั้ง

อันนี้ไม่รวมโรงแรมนะครับที่เราใช้รับผู้ป่วยที่ดีขึ้นแล้วครับ
ค่ะมีอยู่สองประเด็นค่ะตอบตามที่คุณหมอต้องการก็ได้นะคะ
เพราะว่าอาจจะถามไม่ตรงท่านเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นคุณหมอเหมือนกันเนี่ยนะคะ
อันนี้มีคำอธิบายทางการแพทย์ไหมคะ
ครับจริงเนี่ยอันนี้เป็นกรณีที่ ผมเข้าใจว่าเกิดในรอบอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับคุณจอม

ที่เขาออกมาอาจจะไลฟ์หรืออะไรก็ตาม ถามกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เป็นคนดูแลคนไข้รายนี้
ท่านภูมิในการยืนยันว่าคนไข้รายนี้เนี่ยนอนที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเจ็ดวัน และอาการดีไม่มีอะไรเลยนะครับ
แล้วคนไข้เนี่ยก็คุยกันแล้วว่าก็อยากกลับบ้าน นะครับก็เราคือโดยหลักการอย่างนี้ครับว่าเดิมเนี่ยเราก็ยึดหลักว่าถ้าคนไข้นอนแล้วเจ็ดวันไม่มีอะไร อืม
พยากรเตียงห้องอุปกรณ์ไม่พอแล้วให้กลับไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับต้องต้องต้องเรียนอีกครั้งคืออย่างนี้ครับเอ่อจริงๆเนี่ยตอนที่เราทำเหมือนกับคำแนะนำกันเนี่ย
คือต้องเรียนอย่างนี้คำแนะนำในการรักษาเนี่ยปรับมาตลอด นะครับ ตามสถานการณ์ ค่ะ
ในช่วงอาทิตย์ก่อนนั้นเนี่ยก็ทางผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็ดู
ของต่างประเทศว่าต่างประเทศเขาแนะนำกันยังไง
ก็มีหลายประเทศที่แนะนำให้ว่าให้อยู่ที่บ้านตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
ซึ่งเราก็ไม่เห็นด้วยเราก็บอกว่าควรจะต้องมาที่โรงพยาบาลก่อน
ดูแล้วไม่มีอะไรเอ็กซเรย์ปอดดี
ถ้าคนไข้ไม่อยากอยู่นะครับต้องทำความตกลงให้ดี
ว่าคนไข้กลับบ้านแต่พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณจอมขวัญวันนี้เราก็ออกในเรื่องคำแนะนำใหม่เลยว่า
เราขออนุญาตแล้วเพื่อตัดปัญหาทั้งหมด
ขอให้นอนโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่เราจัดให้ สิบสี่ วัน
วันแล้วเนี่ยกลับไปเนี่ยเรายังจะให้คือถ้าอาการดีแล้วนะฮะไม่มีอะไรเนี่ย
ก็กลับไปยังแยกตัวให้ครบเดือน
แต่ขอให้อยู่กับเราอย่างน้อยสิบสี่วันครับ
ตามปกติแล้วมันมีวันเฉลี่ยไหมคะคุณหมอ
แล้วต้องเรียนอย่างนี้ก่อน

จะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีอาการเลยนะฮะ
ตลอดของการการติดเชื้อเนี่ยไม่มี

ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยคนไข้ก็จะดีไม่มีอะไรละนะครับ
แต่ของใหม่นี่เราบอกให้อยู่กับเราสิบสี่วันเลย
เช่นอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาลเอายกโรงพยาบาลกรมผมแล้วกันโรงพยาบาลราชวิถี เจ็ดวัน
วันแล้วไม่มีอะไรเอ็กซเรย์ปอดปกติไม่มีไข้ไม่มีไอแล้ว
ให้เขานอนต่อเจ็ดวัน หลังจากครบสิบสี่วันถ้าไม่มีอะไรเราก็ให้กลับบ้านแต่
มีที่เมืองจีนใช่ไหมครับที่รายงานว่าพบเชื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองได้
ค่ะ คุณหมอคะอันนี้ถามเป็นความรู้นะคะ

ข้อแนะนำนะคะ ตอนนี้อย่างนี้ครับทาง กรมควบคุมโรคเขาจะทำเรื่องเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค
เขาจะแนะนำพวกผู้สัมผัสของเราเนี่ยกรมการแพทย์ที่ดูแลในเรื่องของการรักษา
กรมการแพทย์ก็จะทำงานร่วมกับต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับ
สมาคมโรคติดเชื้อ สมาคมอุระเวชที่ดูเรื่องโรคปอด
แล้วก็โรงเรียนแพทย์ทุกแห่งนะครับเราคุยกันแล้วก็ออกเป็นเหมือนกับแนวทางการรักษา
เป็นคำแนะนำกลางที่ใช้ทั่วประเทศ ยืนยันว่าใช้ทั่วประเทศ
เพื่อเหมือนกับเป็นหลังพิงให้หมอแล้วครับว่าอันนี้ภาษาหมอคือเป็นไกด์ไลน์นะ ว่าใช้ใช้ตามแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าเข้าโรงพยาบาลไหนอาจจะแตกต่างกันคือข้อแนะนำเหมือนกันหมดทุกแห่งทั่วประเทศถูกไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราออกไกด์ไลน์ตัวใหม่ ที่เรียนแล้วบอกขอสิบสี่วัน
แต่หมายความว่านอนเฉพาะในโรงพยาบาลนะครับอาจจะโรงพยาบาลเจ็ดวันรับไปนอนในโรงแรมหรือหอพัก
หรือเป็นแคมป์อะไรก็ตามที่ทางสถานที่ของทางราชการเราจัดให้ครับ
คือว่า สิบสี่ วันเนี่ยเอางี้นะคะคือถ้าสมมุติเราไม่แบ่งตามสถานที่
วันคือหมายความว่าต้องอยู่กับหมอต้องอยู่กับพยาบาลต้องอยู่กับคนดูแลเนี่ยสิบสี่วัน
นอนที่โรงพยาบาลหรือย้ายไปนอนที่เตรียมไว้ให้หลังจากที่รักษาเบื้องต้นแล้วก็แล้วแต่
แต่ต้องอยู่สิบสี่วันอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมคะ

แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแนะนำว่าถึงแม้ว่าพอก่อนออกจากโรงพยาบาลไปเนี่ยนะคะ
ตรวจแล้วไม่น่าจะแพร่เชื้อได้แล้วแต่ก็หมายความว่าจากสิบสี่วัน
อยู่เต็มที่สิบสี่วันแต่กลับบ้านไปแล้วยังไงก็บวกหนึ่งเดือนเต็ม

ถูกครับ คือกลับไปอยู่เป็นเป็นการแยกตัวให้ครบหนึ่งเดือนหลังจากวันที่เริ่มมีอาการ
คุณจอมขวัญนึกออกเนาะมานอนกับเราสิบสี่ก็บวกไปอีกสิบหก
คือบวกกันให้ครบเดือนเฉยใช่ไหมคะ